คนย้ายเข้ามาเรียนในโรงเรียนชั้นมสี่โรงเรียนสายสามัญ
แต่ว่าปรากฏว่าถูกนักเรียนเจ้าถิ่นปล่อยลมยางรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
จนพอมาเจอหน้ากันก็เลยมีปัญหากันชกต่อยกัน
แล้วสุดท้ายก็มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้รับบาดเจ็บค่ะ
นายนบนะคะอายุสิบเจ็ดปีซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเรียนสายอาชีพ
แต่เพิ่งย้ายมาเรียนสายสามัญก็มาเรียนชั้นม๔
อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านสำรงเหนือที่สมุทรปราการ
อันนี้คือนี่คือภาพในเหตุการณ์นะคะ
คลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการไล่ฟันกันไปแล้ว
จนคนที่ถูกฟันเลือดอาบเนี่ยถูกสั่งให้กลับ
เท้านะคะเรียนอยู่ชั้นมสามเป็นฝั่งนักเรียนที่อยู่มาก่อนนะคะ
ในกลุ่มมีทั้งมต้นมปลายซึ่งมีจำนวนมากกว่าคนที่เพิ่งเข้ามา
มีด้วยกัน สิบห้า คน ส่วนฝ่ายที่เอามีดฟันเนี่ยมีกัน สอง คนเพิ่งย้ายเข้ามา
ทีมข่าวได้คุยกับนายเอค่ะซึ่งเป็นเพื่อนของนายนบที่ย้ายมาด้วยกันนี่แหละค่ะ
บอกว่าเขาย้ายมาเรียนได้ไม่กี่วันก็เกิดเขม่นกับเจ้าถิ่น
ก็ผอเรียกไปปรับความเข้าใจกันแล้วแต่มันไม่ดีขึ้น
พอเลิกเรียนก็เจออีกฝ่ายหนึ่งดักระหว่างทาง
ตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรรุนแรงจนเมื่อวานนะคะไปเจอกันในห้องน้ำ
ซึ่งอีกฝ่ายนึงเนี่ยมากันกว่าสิบคน
ตัวเองเนี่ยก็เลยเข้าไปถามว่าใครเป็นคนปล่อยลมยาง
ก็เลยมีปากเสียงชกต่อยกันช่วงชุลมุนเนี่ย
มีเด็กมสามที่อยู่อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะคะ
ชักมีดออกมาแทงแต่ว่าพวกตนหลบได้
เพื่อนของตนเองก็คือในนบก็เลยเอามีดพกที่ใช้มา
ป้องกันตัวฟันสวนออกไปปรากฏว่าไปโดนเด็กมสาม
ก็ทำให้ พวกเขาเป็นฝ่ายเริ่มใช้อาวุธก่อน
แต่ว่าเขากับเพื่อนถูกโรงเรียนไล่ออกนะคะ
พี่สาวของในเอซึ่งเรียนอยู่ชั้นม๔
บอกว่าทำไมโรงเรียนไม่มีบทลงโทษกับอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง

น้องตัวเองให้ถูกออกถูกให้ออกจากโรงเรียนก็เท่ากับหมดอนาคตค่ะ
มันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็มาบอกว่าฝั่ง ทางนั้นเขาเจ็บก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ฝั่งเราออกเพราะฝั่งเราเป็นคนทำเขาเจ็บ แต่เขาก็เริ่มก่อนนะคะแล้วก็มีอาวุธด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่โดนลงโทษทางวินัยด้วย
ขณะที่ภูมิในการโรงเรียนยอมรับว่าเสียใจมากนะคะ
เพราะว่าเป็นคนรับสมัครเด็กมาเอง
อยากจะให้โอกาสเด็กจะได้ไม่หลุดออกนอกระบบการศึกษา
เคยมีเรื่องกันมาสองครั้งแล้วก็เคยตักเตือนกันมาแล้ว
ส่วนกรณีที่ครอบครัวเด็กเข้าใจว่าโรงเรียนไล่เด็กออก
เป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อนญาติอาจจะเข้าใจผิด
เพียงแค่ว่าหลังจากนี้เด็กอาจจะต้องเข้าสู่กระบวนการทางคดี
ซึ่งอาจจะต้องหยุดเรียนไประยะหนึ่งนะคะ

เพราะว่าจะต้องปรับสภาวะทางอารมณ์ก่อนจะกลับมาเรียน

ส่วนเรื่องทางคดีนะคะพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหา
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีที่เป็นคนเอามีดแทงเยาวชนอายุสิบหกปี

เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
และพาอาวุธไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้ววันนี้ก็ส่งตัวไปที่สารเยาวชนและครอบครัวแล้วค่ะ